มีเรื่อง มาเตือนกันก่อนนะฮะสำหรับคนที่ขี่รถจักรยานยนต์บางทีแบบ เฮ้ยแป๊บจอดแป๊บเดียวเดี๋ยวเสียบกุญแจคาไว้ ก่อนแป๊บ เดียว ไอ้แป๊บเดียวเนี่ยคนร้ายมันก็คิดว่าแป๊บเดียวเหมือนกัน เห็นเสียบใช่ไหมล่ะเดินทำทีเป็นสูบบุหรี่ ครับอืม เอาไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ อ่า
จ้องแล้วว่าเห็นกุญแจเสียบไว้สักพักหนึ่งมันค่อมแล้วก็ขี่ออกไปเลยครับนะฮะไอ้แป๊บเดียวนี่แหละไว้ใจไม่ได้ครับรถจักรยานยนต์ Honda Wave หนึ่งสองห้าสีแดงดำทะเบียนคอควายงองูฉอชิงแปดแปดสี่นครราชสีมาจอดอยู่หน้าร้าน
เป็นของลูกจ้างร้านรถจักรยานยนต์นี่แหละครับ
เห็นไหมครับว่าผู้ชายคนนี้แม่คล่อมเสร็จปุ๊บ
ร้านนี้เป็นร้านวันชัยชนะยานยนต์จำกัดอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนวัดไซ
ใหญ่อำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรี
เจ้าของเขาบอกว่าผมเสียบกุญแจเอาไว้พี่
แล้วผู้ชายคนนี้สะพายกระเป๋าแล้วมายืนสูบบุหรี่อยู่ข้างเสาไฟฟ้า อืม

แล้วก็ทำทีเป็นรอจังหวะแล้วก็ปลอดคน
แล้วก็ขับรถออกไปหน้าตาเฉยแบบนี้
เจ้าของชื่อว่าคุณคมสรรปริวัณตาอายุสามสิบหกปี
ก็เป็นลูกจ้างของร้านขายรถจักรยานยนต์ร้านนี้แหละครับ
วันที่เกิดเหตุเขาบอกว่าสักประมาณบ่ายโมงนะวันที่สี่ที่ผ่านมา
ตอนนั้นน่ะขี่รถออกไปซื้อข้าวมากินพอมาถึงร้านก็จอดเอาไว้
เผลอครับลืมดึงกุญแจออกด้วยความเป็นร้านขายรถจักรยานยนต์นะครับ
หลังทานข้าวเสร็จออกมาอ้าวรถหายไปแล้วหายไปได้ยังไง
ก็เลยไปดูกล้องวงจรปิดก็เห็นคนร้ายมาเอาไปนะฮะ
ตอนนี้ก็เอาคลิปนี้ไปแจ้งความกับตำรวจสพไซน้อยไว้เรียบร้อย
ติดตามคนร้ายเห็นใบหน้าชัดเจนแบบนี้นะครับ
ก็อย่างที่ก๊อฟบอกนะฮะอย่าไปคิดว่าจอดแป๊บเดียว
คนร้ายมันก็คิดเหมือนกันว่าฉันเอาแป๊บเดียวเหมือนกัน ถูกต้อง